มาดูความคืบหน้ากรณีที่พ่อเท่าอายุหกสิบปีเนี่ยนะคะ
ก่อเหตุข่มขืนเด็กหญิงอายุ สิบสาม ปี ในไร่อ้อยด้วยในห้องน้ำร้างด้วย เนี่ยนะคะ ค่ะ
พอจับกลุ่มตัวได้ตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ระหว่างที่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพพ่อเท่าอายุหกสิบปีคนนี้
พูดตลอดไปเลยเด็กเต็มใจเด็กเต็มใจพูดแบบนี้เด็กถอดเสื้อผ้าให้ผมด้วย
พูดแบบนี้ตลอดเลยนะคะนี่เป็นบรรยากาศ
ตำรวจภูทรศรีชมพูจังหวัดขอนแก่นควบคุมตัวในส่งพิมพ์แหวนอายุ หกสิบ ปีค่ะ
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะซึ่งในส่งเนี่ย
เป็นผู้ต้องหาที่ก่อเหตุข่มขืนเด็กหญิงอายุสิบสามปี
มีสองจุดด้วยกันที่เข้าไปทำแผนจุดแรกคือไร่อ้อยห่างจากหลังบ้านผู้เสียหายเนี่ย
หนึ่งร้อยเมตรจุดที่สองในห้องน้ำร้างห่างจากบ้านผู้เสียหายยี่สิบเมตรเท่านั้นเองนะคะ
ใช้เวลาทำแผน สามสิบ นาทีแล้วเสร็จค่ะท่ามกลางความสนใจของชาวบ้านแล้วก็ญาติของ
ทั้งผู้เสียหายเองทั้งผู้ต้องหาเองมาดูเหตุการณ์เนี่ยนะคะ
ตลอดช่วงการทำแผนผู้ต้องหาพูดตลอดเลยย้ำประโยคเดิม
เด็กเต็มใจแล้วก็นัดให้ออกมาพบกันด้วยตามป่าอ้อยตามห้องน้ำเนี่ย
ทุกครั้งเด็กแก้ผ้าให้ตัวเองด้วยพูดอยู่แบบนี้เนี่ยนะคะ
ขณะที่ภายในบ้านของผู้เสียหายปิดเงียบไม่มีคนอยู่นะคะ
ก็คือบ้านของเด็กอายุสิบสามปีเนี่ยพันธุ์ตำรวจเอกภัยโรธโคธรรม
ผู้กำกับการสพศรีชมพูเปิดเผยว่าเมื่อวานี้เรียกแม่และเด็กผู้เสียหาย
เข้าให้ข้อมูลเพิ่มเติมตำรวจเดินทางไปที่บ้านของในส่งผู้ต้องหา
ตอนนั้นในส่งกำลังพักผ่อนอยู่ในบ้านแล้วตำรวจก็เชิญตัวไปสอบปากคำ
ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะโดนไปสี่ข้อหาค่ะ
ข้อหาแรกข่มขืนกระทำชำราวเด็กหญิงอายุไม่เกินสิบสามปีไหม
เด็กจะยินยอมหรือไม่ก็ตามสองข่มขืนเด็กหญิงอายุสิบสามปีไม่เกินสิบห้าปี
สามข้อหาล่อลวงไปทำอนาจารย์เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
และสี่ข้อหาพรากผู้เยาว์ไปเสียจากบิดามันดานะคะ
ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาค่ะตำรวจก็เลยควบคุมตัวไปทำแผนในวันนี้นะคะ
จากนั้นขั้นตอนต่อไปคือการนำตัวส่งฟ้องศาลตามขั้นตอน
ในชั้นพนักงานสอบสวนไม่ให้ประกันตัวนะคะเพราะเกรงว่าจะไปข่มขู่พยานค่ะ
สำหรับที่มาที่ไปคดีนี้ไปรู้ได้อย่างไรว่า
ผู้ชายอายุหกสิบปีเนี่ยข่มขืนเด็กหญิงอายุสิบสามปีเนี่ยนะคะ
ก็เมื่อยี่สิบสองมีนาคมที่ผ่านมาแม่ของผู้เสียหายก็คือเด็กหญิงอายุสิบสามปี
เห็นนายส่งและลูกสาวออกมาจากห้องน้ำร้างด้วยกันเกิดความสงสัยและเค้นเอาความจริงจากลูกสาว
พร้อมทั้งใช้มือล้วงอวัยวะเพศค่ะไปเจอคราบอสุจิ

จากนั้นพาลูกสาวแจ้งความดำเนินคดีกับในสงฆ์ผู้ก่อเหตุนะคะ
ซึ่งในส่งเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านบ้านอยู่ข้างกันเองเนี่ยนะคะ
ในข้อหาฉุดลูกสาวไปข่มขืน
ซึ่งมีการเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมออกมาจากลูกสาวด้วยนะคะ
ว่าถูกทำแบบนี้ตั้งแต่ปหกก็คืออายุสิบสองปีจนถึงปัจจุบัน
เคยแล้วทั้งในไร่อ้อยและห้องน้ำร้าง
หลังจากนั้นนะคะหลังจากที่มีอะไรกันแล้วเนี่ย
เขาจะให้เงินด้วยยี่สิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาท

เพราะถ้าบอกจะฆ่าทิ้งทั้งครอบครัวค่ะ
โดยก่อนที่จะเดินทางไปแจ้งความสำหรับครอบครัวนี้นะคะ
มีการตกลงให้เงินทำขวัญ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
พอตกลงกันเรียบร้อยผู้ต้องหาพูดขึ้นมาว่า
ถ้าเสียเงินหมื่นจะข่มขืนตลอดทั้งปี
ถ้าเสียเงินแสนจะจับทำเมียทั้งแม่ทั้งลูก
ทำให้แม่เด็กทนไม่ได้กับคำพูดแบบนี้
ในช่วงของการที่ตกลงกันเรื่องมันจะจบดีอยู่แล้วนี่นะคะ
ก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความบอกหลังจากนี้
ไม่เอาละเงินหมื่นเงินแสนขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ